อบตมหาสนุกวันนี้
จะพาพ่อแม่พี่น้องย้อนวันหวานในวันวาน
กับตุ๊กตาชาววังเหล่านี้
เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่
อบต. มหาสนิท
จากจะไปชมความสวยงามน่ารักของเหล่าตุ๊กตา
ยังชวนคุณไปฮากับเขาคนนี้
พี่ใหญ่ฝันดีจัญญาธนากร

พี่ครับ อันนี้คือม้าของที่นี่ครับ
มามาอย่าอย่าอย่าดึงมาแรง

เพราะอะไรพี่ใหญ่จึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้

ในรายการอบตมหาสนุก
รายการที่สนุกที่สุดในสามโลก